แป้งนาโนตซึ่งเป็นนักโทษคดีร้ายแรงหลายคดีที่ภาคใต้นะคะ
ก่อเหตุหลบหนีขณะที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะคะแล้วก็มีการตั้งค่าหัวถึงหนึ่งแสนบาทด้วยกัน
ครับ ถ้าคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะอันนี้คืออันนี้คือให้ดู
ให้ดูชัดก่อนนะคะนี่คือในชาวลิศทองด้วงหรือเสียแป้งนาโนต
นักโทษหลายคดีในภาคใต้แล้วดูในภาพเนี่ยค่ะ
จะเห็นว่าเขาปลดโซ่ตวนออก นะคะแล้วก็เดินออกมานะคะ ครับ
ไม่มีโซ่ตรวนแล้วสวมเสื้อยืดสีดำแขนยาวนะคะ
นุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาว
ลงลิฟท์ชั้นหกของตึกอายุรกรรมลงมาที่ลานห้องโถงชั้นหนึ่ง
ตอนศูนย์นาฬิกากับอีกหกนาทีของวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ข้างคือลูกน้องคนสนิทเป็นคนมารับนะคะ
จากนั้นเสียแป้งกับลูกน้องพอออกจากตรงนี้แล้ว
ไปขึ้นรถกระบะสี่ประตูสีขาวหลบหนีไปค่ะ
หลังจากทราบเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ราชธรรมยังไม่ได้แจ้งตำรวจทันที
เลยไปสามชั่วโมงค่ะถึงได้มีการแจ้งความ
เรื่องนี้นะคะทางกรมราชธรรมออกหนังสือชี้แจงบอกว่า
ชาวลิศเป็นนักโทษมีความผิดหลายคดีคดีร่วมกับพวก
ยิงอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราชชิงตัวผู้ต้องหา
ยิงตำรวจบาดเจ็บคดีปล้นทรัพย์แล้วก็คดีอื่นอีก
กำหนดโทษของเขารวม ยี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบห้า วัน
เนื่องจากเป็นผู้มีอิทธิพลก็เลยถูกย้ายมาอยู่เรือนจำความมั่นคงสูง
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช จนกระทั่งนะคะ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวเสียแป้งไปรักษาขออภัย ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ
ก็คุมตัวเสียแป้งไปรักษาทันตกรรมตามที่แพทย์นัดที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
พอไปถึงหมอเลื่อนนัด เจ้าหน้าที่ก็เลยจะนำตัวกลับ
พอจะนำตัวกลับเนี่ยปรากฏว่าเสียแป้งเกิดวูบค่ะ
วูบด้วยแขนขาอ่อนแรงด้วยหมอก็เลยอนุญาตให้นอนรักษาตัวที่ตึกอายุรกรรมชั้นหก
ซึ่งก็นอนนอนในโรงพยาบาลเนี่ยขาสองข้างก็จะมีตรวนเหล็กกับโซ่เนี่ยล่ามเอาไว้กับเตียง
แล้วก็มีผู้คุมสองคนนะคะเฝ้าอยู่อย่างใกล้ชิด
แล้วตามกำหนดการเนี่ยหมอเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้สายนะ
ช่วงสายของวานนี้ก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ยก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ปรากฏว่ายังไม่ต้องรับอนุญาตจากหมอค่ะหลังเที่ยงคืนปุ๊บเสียแป้ง
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลก็หายไปอย่างที่เราได้รับทราบข่าวกันนะคะ
ส่วนจะมีใครช่วยเหลือหรือจะมีใครอำนวยความสะดวกให้เสียแป้งนั้น
ทางกรมราชธรรมได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทสำหรับผู้แจ้งเบาะแสจนนำมาสู่การจับกลุ่มนะคะ
นี่ก็คือที่มาที่ไปในวันนี้นะคะ
สำหรับการหลบหนีของเสียแป้งเนี่ยคือทางตำรวจเนี่ยเขาก็เชื่อว่า
หลบออกหลบออกมาในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีเป้าเรื่องของการล้างแค้น
จะไปล้างแค้นผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีซึ่งก็จะเป็นข้าราชการอย่างน้อยสองคนที่เชื่อว่า
เป็นคนที่ทำให้เสียแป้งแพ้คดีจนเขาต้องจำคุก
เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวก็ต้องต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วย
เห็นบอกว่าจะไปล้างแค้นข้าราชการอยู่ที่พัทธลุงสักอย่างในสองคน
ใช่ทำให้เขาต้องติดคุกแพ้คดีนะคะแล้วก็ ตำรวจเนี่ยก็ยังมีข้อมูลด้วยว่า
ผู้ร่วมขบวนการในการพานักโทษหลบหนีเนี่ยก็ยังมีคนขับรถ กันกระบะสีขาว
ที่มารอรับด้วยแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะคะร่วมอยู่ในขบวนการอีกอย่างน้อยหนึ่งคน
อันนี้คือสี่แยกที่นครศรีธรรมราชตอนที่เขาหนีออกจากโรงพยาบาล
จะมีรถสามคันนะคะที่พาหนี
สามคันนะคะที่ใช้ในการหลบหนี

ตอนนี้ตำรวจก็จัดกำลังออกเป็นห้าชุดแกะรอยติดตามจับกลุ่มค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับตำรวจเตรียมออกหมายจับนะ

แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะฮะจากผู้หญิงที่รับจ้างเฝ้าไข้ครับ
โดยบอกว่ารอบแรกเนี่ยเสียแป้งพยายามจะหนีแต่ไม่สำเร็จนะครับ
ก็เลยขอผู้คุมครับในการเปลี่ยนโซ่แล้วก็ไขกุญแจหลบหนีไปได้สำเร็จนะฮะในวันที่เกิดเหตุนะครับ
โดยทางผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
สอบปากคำนางสาววิลาวันหรือว่าไหม
เป็นผู้หญิงที่รับจ้างเฝ้าดูแลเสียแป้งครับ
คุณวิลาวันเนี่ยให้การเป็นประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะขั้นตอนการเข้าถึงตัวเสียแป้งของลูกน้อง
มีคนเกี่ยวข้องในสามคน ชื่อว่านายจีรวุฒินายจักรีแล้วก็นางยุวเรศ

คุณวิลาวันเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ได้รับการติดต่อว่าจ้างมาช่วยเฝ้าไข้
พอมาถึงก็ทราบเพียงว่าอ๋อคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ทางการคุมตัว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นนักโทษคดีร้ายแรงเข้าใจว่าอาจจะเป็นนักโทษธรรมดา
ยอมรับนะครับว่าได้ออกไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้นักโทษสองเครื่อง
คืนวันที่ยี่สิบครับเขามีการใช้ครีมตัดเหล็กตัดกุญแจ
ก็ทำในผ้าห่มแอบทำนะฮะแต่ตอนนั้นไม่สำเร็จครับ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นออกอุบายครับ
บอกผู้คุมว่าเจ็บข้อเท้าขอเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นผู้คุมก็เลยเอามาเปลี่ยนให้นะครับ
แล้วเขาบอกว่ามันมีการพันธนาการแบบหลวมมากครับจนกระทั่งคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด
ลงไปรับกุญแจจากในบิ๊กด้านล่างเพื่อนำมาส่งให้จากนั้น
เสียแป้งวิธีการก็คือว่าเอาผ้าห่มคลุมทับแล้วก็ไขกุญแจจนสำเร็จ
มีภาพนี้ปรากฏขึ้นเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปด้านล่างหลบหนีไป ยืนยันนะครับว่าเสียแป้งนำโทรศัพท์
มือถือของเธอไปใช้ประสานงานในการหลบหนีครับโดยบอกว่า
ถ้าทำสำเร็จนั้นไม่ได้ให้ช่วยฟรีนะฮะจะให้ค่าตอบแทน
บาท ให้บ้านที่ภูเก็ตอีกหนึ่งหลังแต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้ได้
จริงก็คือเงินแค่ สองพัน บาทที่นางหมวยเนี่ยโอนมาให้นะฮะเดี๋ยว

เห็นตอนเขาไขไหม คือว่ากลุ่มบ้าแต่นั่งทำอยู่แต่ว่า ไม่นาน เขาบอกว่าถ้าไม่หลุดอะตัวเดียวให้เอาครีมตัวใหม่ขึ้นมา ให้ลงไป หลุด นานไหมนานไหม อ่าเสร็จแล้วพอหลุด แต่นี่หลุดไหมแต่นี่หลุดไหม อ่าพอหลุดแล้วทำไงเขาทำ
เขาบอกว่าให้รอข้างห้างแป๊บนึงนะ แล้วก็ไปบอกว่าแล้วทำไมอะมันจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก่อนให้เสร็จเรื่องก่อน ขณะที่ทางตำรวจนะครับเปิดเผยบอก
ว่าตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานครับขอสารออกหมายจับบุคคล
ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีนะครับรวมทั้ง
จะสอบสวนว่า หนีได้ขนาดนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเอี่ยว
ไหมนะครับพฤติการการหลบหนีเนี่ยนะครับกล้องวงจรปิดพบว่าใช้รถ
สีขาวแล้วก็รถเก๋งสีดำอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าใคร
เป็นเจ้าของใครเป็นคนครอบครองนะครับพร้อมกับตั้งข้อ
สังเกตครับการควบคุมนักโทษรายนี้มีการเปลี่ยนกุญแจข้อ
เท้าเอื้อต่อการหลบหนีไหมตลอดเวลาที่นอนอยู่ในหอผู้ป่วย
ได้รับปืนจากลูกน้องนะฮะซ่อนติดตัวไว้ด้วยนะครับลองฟัง
เสียงผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชครับ
จากการสอบปากคำพยานบุคคลต่างแล้วก็การไล่กล้อง
วงจรปิดถ้าชัดเจนว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้างเราก็จะ
ดำเนินการขออนุมัติต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อออก
หมายจับนะครับตอนนี้เราก็รู้ตัวบุคคลที่ร่วมขบวนการในประมาณสองสามคน
แล้วเชื่อว่าวันนี้จะสามารถออกหมายจับได้นะครับคือผู้ร่วม
ขบวนการด้วยกันนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ
ส่วนจะเกี่ยวถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่เนี่ยก็ยังไปไม่ถึงครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานบอกว่าตำรวจแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์เสียแป้งครับ
ไปพบสัญญาณอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูนนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามครับขณะที่นายบิ๊กกับนายปอยนะฮะ
บิ๊กคือนายจักรีนะและนายปอยคือนายจีรวุฒิซึ่งเป็นลูกน้อง
หลังช่วยพาออกจากโรงพยาบาล แล้วก็แยกย้ายกันหนีไปเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการติดตามตัวเช่นเดียวกันนะครับ ใช่ค่ะ นะ
เพราะว่าอย่างที่คุณกายบอกก็คือทั้งตามตัวเสียแป้งด้วย
ตัวคนที่ไปช่วยพาหลบหนีด้วยวันนี้ตำรวจก็เลยปิดล้อมค้นเป้าหมาย
ห้า จุดด้วยกันนะคะเป็นบ้านของลูกน้องอยู่ที่พัทลุงและนครศรีธรรมราช
เป็นการขยายผลนะคะห้าจุดนะคะในพัทธลุงเนี่ยสี่จุด
หนึ่งในนั้นก็คือบ้านพักของในปอยหรือนายจีรวุฒินะคะอยู่ที่อำเภอควนขนุน
ซึ่งตำรวจบอกว่าคนนี้แหละคือคนที่พาเสียแป้งลงมา
แล้วที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดก็คือคนนี้แหละคือในปอยในจีรวุฒินี่แหละ
ส่วนอีกสามจุดคือบ้านของในบิ๊กในจักรีนะคะอยู่ที่ตำบลพญาขันอำเภอเมืองนะคะ
บ้านของเสียแป้งนะคะที่ตำบลนาโนธอำเภอเมือง
แล้วก็บ้านของนางสาวหมวยซึ่งก็มีรายงานว่าตอนตำรวจไปเนี่ย
ตำรวจก็เจอตัวของนางสาวหมวยด้วยก็เลยนำตัวมาสอบสวนนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนติดต่อคนเฝ้าไข้แล้วก็โอนเงินให้นะคะ
ส่วนในพื้นที่นครศรีธรรมราชก็มีการตรวจค้นด้วยหนึ่งจุดนะคะ
ตอนนี้ยังตรวจค้นไม่เสร็จนะคะกระแสข่าวที่บอกว่าเสียแป้งนั้นจะออกมาฆ่าล้างแค้น
ตรีตานิดรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
ตำรวจยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ค่ะ ครับนะฮะคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่มันมีภาพวงจรปิดที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชออกมานะฮะ
แล้วบอกมีคนพาหนีแล้วก็บอกคนนี้ชื่อว่านายเฉลิมพงศ์เนี่ย
ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับ ทางผู้สื่อข่าวครับ
เดินทางไปที่บ้านปรากฏว่านายเฉลิมพงศ์ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เนี่ยฮะคือมันเริ่มมาจากภาพวงจรปิด
ขณะที่เสียแป้งนั้นหลบหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยคนที่พา เสียแป้งหนีออกไปเนี่ยนะฮะ
ชื่อว่านายเฉลิมพงศ์ครับเป็นลูกน้องคนสนิทเลยอืม
วันนี้ทีมข่าวคุณผู้ชมครับเดินทางไปที่บ้านนายเฉลิมพงศ
ฤทธิรงค์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เจ้าตัวยืนยันบอกว่า ไม่เกี่ยวนะครับ
เขาไม่ใช่คนที่เดินข้างเสียแป้งออกจากลิฟต์โรงพยาบาลครับ
คือคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินทางไปเปลี่ยนยางรถยนต์ให้ลูกค้าครับ
อยู่ในพื้นที่รอยต่อจังหวัดพัทธลุงจังหวัดตรัง
ไม่ทราบเรื่องนี้เลยจนกระทั่งเป็นข่าว
แล้วก็ยอมรับนะครับบอกว่ารู้จักเสียแป้งครับ
เพราะว่าเคยไปทำงานที่อู่ซ่อมรถยนต์ของเสียแป้ง
แต่ว่าหลังจากเสียแป้งติดคุกก็ไม่ได้มีการติดต่อไปมาหาสู่กันนะครับ
แล้วก็ย้ำว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสียแป้งอย่างแน่นอนครับ
ติดคุกไปเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อ อยากให้เขาแก้ข่าวทำให้เราเป็น ผู้ เป็นผู้บริสุทธิ์อย่าให้เป็น เป็นคนมองไม่ดีในสังคมทั่วประเทศกับลูกที่ผู้ต้องหาเดินหนีกันก็คนละคนกัน
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ครับ นี่ครับ
ขณะที่ภรรยาของคุณเฉลิมพงศ์บอกว่ารู้สึกงงนะครับจู่

ช่วงเกิดเหตุสามีอย่างที่บอกเลยคือเดินทางไปซ่อมรถยนต์ให้ลูกค้า
มีพยานนะครับเพื่อนข้างบ้านเจ้าของรถที่ไปซ่อม
พร้อมกับภาพวงจรปิดบอกว่าสามีเธอนั้นไม่ได้ไปช่วยเหลือในแป้ง
เสียแป้งเนี่ยนะฮะตามที่เป็นข่าว
ต่อมาเนี่ยนะครับคุณเฉลิมพงศ์ครับ
เดินทางไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ในการลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทาง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
ได้มาทำความเข้าใจกับทางคุณเฉลิมพงศ์นะครับ
ตำรวจไม่ได้มีการออกหมายจับนะแล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมนะครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี่คือความคืบหน้าการหลบหนีของเสียแป้งนะครับ
อีกครั้งหนึ่งว่าที่ได้ข้อมูลคือตำรวจแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหม
ที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูนเดี๋ยวรอติดตาม
แล้วคุณเฉลิมพงศ์ก็ไม่เกี่ยวนะคะกับเหตุการณ์ที่พาเสียแป้งหลบหนีนะครับ
ถูกอ้างชื่อเฉยๆเป็นคำยืนยันนะคะ